นักท่องเที่ยวทะเลาะกันในบ้านเรา
คือเขามาเที่ยวเชียงใหม่แล้วก็ไปสนามมวยในบาเบีย
ดูกันอีท่าไหนอะปรากฏทะเลาะกันเองชกกันเองต่อยกันเอง

เยอะเอาดูเหตุการณ์หน่อยละกันค่ะคุณผู้ชม
นี่ไงเขาบรรยายให้ฟังคือนักท่องเที่ยวจีนมามากันเป็นกรุ๊ปทัวร์แหละนะ
แล้วไปดูมวยที่สนามมวยบาเบียที่จังหวัดเชียงใหม่
ทะเลาะกันต่อยกันเองค่ะ
ก็ดูมวยกันอยู่ดีทำไมขึ้นชกเอง

เนี่ยตรงนี้การถนนการจราจรตรงถนนลอยเคราะห์โอ้ยติดแบบนี้เป็นชั่วโมงชั่วโมงเลย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางดึกเมื่อวันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่เขาได้รับแจ้งแหละว่ามีเหตุทะเลาะกันกับนักท่องเที่ยวชาวจีน
พอไปถึงเนี่ยก็เจอนักท่องเที่ยวต่างชาติสองรายเป็นชาวจีนผู้ชายคนนึง

ที่บาดเจ็บฮะแต่ตอนตีกันก็เป็นชาวจีนผู้ชายผู้ชายนี่แหละคุณ
มันก็คงชุลมุนวุ่นวายกันทำให้มีคนเจ็บนะฮะ

คนที่เขาเจ็บเนี่ยนะเขาบอกว่าเขามีแบบแผลเป็นแผลเปิดตรงคอ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องเร่งประถมพยาบาลแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะ
ทีนี้ก็ต้องไปถามแถวนั้นหน่อยผู้ประกอบการว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เขาบอกว่าช่วงนี้นักท่องเที่ยวจากเอเชียจากยุโรปมาที่เชียงใหม่เยอะ
ย่านสถานบันเทิงพอมาเที่ยวแล้วอาจจะดื่มไปด้วยล่ะค่ะ
แล้วก็เลยมีกลุ่มเมาก็ทะเลาะกันเองต่อยกันเอง
ล่าสุดก็คือเหตุการณ์นี้ดังนั้นเจ้าหน้าที่เขาก็ต้องเคลียร์พื้นที่นะคะ
ซึ่งผู้ก่อเหตุเนี่ยตำรวจเขาก็เอาตัวไปสอบสวนแล้วก็เดี๋ยวต้องดำเนินการหลังจากนี้ต่อไปด้วย
มาเที่ยวกลายเป็นชกกันเองต่อยกันเองในบ้านเราเนี่ยนะคะ